ว่าสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
เป็นพระอุปัชชาพระธรรมชโย

ยังมีความใกล้ชิดกันในด้านอื่น

สุดปรีดามหายศค่ะ ถือว่า วัดปากน้ำ กับวัดพระธรรมกาย
พี่วัดน้อง หรือเสมือนหนึ่งว่าเป็นวัดเดียวกัน มีอะไรก็ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน โอวาทบางช่วงบางตอนของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
ในพิธีอันเชิญรูปหล่อทองคำหลวงพ่อสด
มาประดิษฐานณวัดปากน้ำภาษีเจริญ

ที่ได้กล่าวถึงความสัมพันธ์อันแนบแน่น
ระหว่างวัดปากน้ำภาษีเจริญและวัดพระธรรมกาย
ซึ่งมีพระธรรมชโยเป็นเจ้าอาวาส
พระธรรมชโยแห่งวัดพระธรรมกายบวชเมื่อปี สองพันห้า

โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นผู้บวชให้
นอกจากฐานะความสัมพันธ์ฉันลูกศิษย์อาจารย์

ถือว่ามีความใกล้ชิดที่แน่นแฟนกันและกันมาอย่างยาวนาน
รวมถึงมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ยกตัวอย่างเช่นกรณีการมอบเงินให้กับสมเด็จช่วง
เป็นจำนวนเงินกว่า สามสิบ ล้านบาท
เพื่อสมทบทุนในการก่อสร้างมหาเจดีย์วัดปากน้ำ
พร้อมมอบรูปหล่อทองคำหลวงพ่อสด
ที่สร้างจากทองคำแท้กว่า หนึ่งพัน กิโลกรัม
ไว้ให้แก่วัดปากน้ำภาษีเจริญ

วัดพระธรรมกายให้กับวัดปากน้ำเป็นส่วนใหญ่
เป็นส่วนใหญ่ เป็นต้นว่า พระมหาเจดีย์ที่ท่านหลายกำลังนั่งและก็เห็นอยู่นี้
วัดพระธรรมกายถวายจตุปัจจัยมา สามสิบ ล้าน

เฉพาะจตุปัจจัยสามสิบล้าน

และก็พระธาตุต่างๆอีกจำนวนมาก

เลื่อนขึ้นเป็นพระเทพยานมหามุณี

พระธรรมชโยไปร่วมงานพระราชพิธีดังกล่าว
เช่นเดียวกับพระราชาคณะรูปอื่น

กลับปรากฏตัวในงานรับมอบพัดยศ
ที่จัดขึ้นโดยสำนักงานพระพุทธศาสนา
โดยมีสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

ด้วยความใกล้ชิดของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
และพระธรรมชโยแห่งวัดพระธรรมกาย
ซึ่งครั้งหนึ่งเคยถูกกล่าวโทษว่า

ทำให้พระสงฆ์เชื่อถือพระพุทธศาสนาตรงข้าม
และเป็นการทำลายพระพุทธศาสนา
ซึ่งนั่นอาจเป็นเหตุผลหนึ่งของกลุ่มเคลื่อนไหว

ต่อการแต่งตั้งให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์

ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ สุดปรีดามหายศ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน